คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุไฟไหม้ที่สุพรรณบุรีค่ะ
คือจริงแล้วสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว

เพราะว่ากว่าจะให้ไฟดับสนิทจริงอย่างน้อยสามวันนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะคือเหตุการณ์ไฟไหม้
บริเวณลานเก็บกองใบอ้อยแห้งข้างโรงงานน้ำตาลชื่อดัง

ไฟไหม้ตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เมื่อตอนดึกที่ผ่านมา

เพราะว่าด้านล่างของกองใบอ้อยค่ะ
มันเป็นใบอ้อยแห้งมันคือเชื้อเพลิงอย่างดี
ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าให้ดับสนิทจริงอย่างน้อยนะคะคือสามวัน
นายสิทธิศักดิ์แย้มพรายพิรมในอำเภอด่านช้าง
สั่งจัดศูนย์บัญชาการเพื่อประเมินสถานการณ์
หาแนวทางในการดับไฟที่มันก็จะปะทุขึ้นเรื่อย

เนื้อที่ตรงนี้เนี่ยหกสิบห้าไร่ มีใบอ้อย สามหมื่นเจ็ดพัน ตัน
ถูกเพลิงไหม้ไปแล้ว ยี่สิบแปด ไร่
ใบอ้อยถูกเพลิงไหม้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัน
อ้อยทั้งหมดเป็นใบอ้อยที่โรงงานรับซื้อเอาไว้ตอนสดนะคะ

ทีนี้ทางผู้มนุยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสองสุพรรณบุรี
นายธิรยุทธ์จันดิตทวงก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้

คือเป็นรถฉีดน้ำดับเพลิงระยะไกล
ไปช่วยเสริมป้องกันฝุ่นละออง
เพราะว่าบางทีพอลมแรงฝุ่นมันฟุ้ง
พรุ่งนี้ประเมินกันอีกทีค่ะก็ต้องดูทิศทางลมด้วย
อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยสามวันนะคะถึงจะดับสนิท
คือเจ้าหน้าที่ได้มีการประเมินเบื้องต้นนะคะ
เพราะมันมีกลุ่มควันคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
คือมันลอยกลุ่มควันแบบนี้แล้วถ้าลมแรง
มันจะมีขี้เท่าของเศษใบอ้อยลอยไปในเขตชุมชน

ทีนี้ต้องรอดูทิศทางลมแล้วก็ประเมินกันแบบวันต่อวัน
เจ้าหน้าที่บอกถ้าคิดว่าถ้าจะมอดหมดคงสามวัน
ใช่อย่างน้อยนะแล้วควันดูสิคะ
แล้วถ้าเกิดมันไปในเขตชุมชนมันจะแย่
คือสาเหตุน่าจะเป็นเพราะอากาศร้อน
กากใบอ้อยแห้งมันวางทับกันแล้วมันเยอะ
พอมันร้อนเนี่ยมันเกิดแบบประกายไฟไฟไหม้อย่างนี้นะคะ

เดี๋ยวต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
ทางโรงงานน้ำตาลตอนนี้ก็นำรถน้ำ

และของโรงงานยี่สิบกว่าคัน
เตรียมรับมือกับเหตุเพลิงไหม้
ก็ประเมินกันว่าต้องดูสภาพอากาศ
ดูปริมาณใบอ้อยแห้งด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมภาคห้า
กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ไปตั้งสถานีวัดค่าอากาศแบบเรียลไทม์
มีอยู่สามจุดค่ะก็คือจุดที่เกิดไฟไหม้นะคะ
อีกสองจุดคือที่แหล่งชุมชนใกล้กับโรงงาน
ถ้าค่าอากาศมันแย่ต้องอบพยพ
อาจจะต้องอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง

ก็ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้

ใช่ไม่ให้มีการเผาอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วเป็นใบอ้อยแห้งทับกันอยู่
โอ้โหทุกผู้ชมครับ